คุณผู้ชมคะคดีของในบอสอยู่วิทยาเราตามความคืบหน้าให้ทุกวัน
แต่วันนี้มันมีประเด็นใหม่เกี่ยวกับคดีคู่ขนานที่ตามมา
ก็คือคดีการเสียชีวิตของนายจารุชาติมาสทองนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่เชียงใหม่
มีคำถามเกี่ยวกับคดีนี้ตั้งแต่ต้น
นายจรุชาติไปเป็นพยานคนสำคัญให้กับคดีของในบอสอยู่วิทยา
หลังจากเกิดอุบัติเหตุนายจรุชาติเสียชีวิต
โทรศัพท์และซิมของโทรศัพท์ของนายจรุชาติมันหายไป
หายไปไหนตำรวจบอกแล้วนะคะได้ข้อมูลมาแล้วว่า
โทรศัพท์และซิมของนายจรุชาติหายไปไหน
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค

เมื่อวานนี้ตำรวจภูทรภาคห้าตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
ก็ได้เชิญครอบครัวของนายจารุชาติ
และนายชูชัยเลิศพงศ์อดีศรหรืออดีตสวกอง
ที่รับนายจรุชาติเข้าทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ เรียกคนที่เกี่ยวข้องในที่ทำงานเรียกมาหมดเลยค่ะ
เรียกมาสอบสวนในฐานะพยานนะคะเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือและซิมโทรศัพท์มือถือของนายจรุชาติที่หายไปนะคะ
ตำรวจก็เรียกตัวมาเพื่อสอบสวนนะคะคนนี้นะคะ คือเจ้าตัวยอมรับว่านำโทรศัพท์ ครับ
เขาทำลายโทรศัพท์ทิ้งคือทิ้งลงแม่น้ำในจังหวัดเชียงใหม่
สาเหตุคือเพราะตัวเขาเนี่ยสนิทกับนายจารุชาติ
หลังจากมาทำงานด้วยกันกับอดีตสวกอง
ก็เลยมีรูปถ่ายคู่กันในโทรศัพท์มือถือของนายจารุชาติ
ทีนี้พอมารู้ว่านายจรุชาติเป็นพยานคนสำคัญ
ในคดีของบอสอยู่วิทยา

ผมก็กำลังจะลงสมัครนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพ
กลัวว่าถ้ารู้ว่าสนิทกันกับนายจารุชาติ
จะเกิดผลกระทบกับการลงสมัครรับเลือกตั้ง

เอาโทรศัพท์มือถือไปทิ้งแม่น้ำ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องสืบข้อมูลต่อถึงแม้ว่า
โทรศัพท์มือถือจะถูกทำลายไปแล้วค่ะ ครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะหนักไปกว่าเดิมหรือเปล่านะเนี่ย
เขาได้รับโทรศัพท์มือถือไปแล้ว
เขาก็ไปลบภาพต่างเขาในโทรศัพท์
แล้วมันมีข่าวที่เรื่องว่ามีชายลึกลับเนี่ย
เอาโทรศัพท์มือถือซิมหายไปต่างไป
เขาก็กลัวเขาก็เอาไปเขาก็บอกเขาไปทำลาย
อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่เราก็สงสัยเหมือนกันนะครับ

เราก็พยายามที่จะตรวจสอบว่าในในโทรศัพท์มือถือเขาเนี่ย
มันมีความสำคัญต่อคดีของเราไหม

ซึ่งมันก็ที่เรารับรู้กันนะครับ
แต่ว่าคดีอื่นเราไม่ทราบ
ส่วนโทรศัพท์นายพระศิลป์ได้มายังไง

พระสินบอกว่าไปขอจากพ่อแม่ของนายจารุชาติ
ในคืนที่นายจรุชาติเสียชีวิต
เพราะว่าเป็นคนติดต่อไปหาให้มารับศพ

แม่ของนายจรุชาติแจ้งความฐานยักยอกทรัพย์เอาไว้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
โทรศัพท์ที่ถูกทำลายเป็นคนละเครื่องกันนะคะ
ญาติไปเจอในถุงข้าวของนายจารุชาติ
เก็บมาจากห้องพักที่เชียงใหม่
ซึ่งเป็นเครื่องเก่าของนายจรุชาติ
มันแตกมันใช้ไม่ได้แล้วคนละเครื่องกันค่ะ
การตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายจรุชาติ

ตรวจสอบย้อนหลังไปตอนนี้ตรวจสอบไปสองปี
ทั้งตัวนายจรุชาติเองและคนในครอบครัว
เบื้องต้นยังไม่มีความผิดปกติอะไร

เพราะว่าหลังจากนายจรุชาติเสียชีวิต
ก็มีเงินในบัญชีเพิ่มเพียงหลักพันหลักหมื่น
แต่ก็จะต้องมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มอยู่ดีนะคะ ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ก็อยากจะรู้เรื่องราวว่าเออตกลงแล้ว
พี่น้องที่มีบ้านอยู่ข้างกันก็พูดเหมือนกันฮะ
คือเขาก็ไม่รู้เรื่องว่านายพระศิลป์เนี่ย
ไปเจอไปเจอไปคบหาอะไรกับใครยังไง
เพราะว่าไม่ได้พูดได้คุยไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว
จะได้เล่าเรื่องที่คดีคนที่ตายให้ฟังไหมยาย
เออยายไม่รู้เรื่อง เออแต่แกเล่าให้
แต่แกเล่าให้ฟังไหมว่าอย่างนู้นอย่างนี้ไหม

แต่ฝั่งเฮากับจรุชาติเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คุย
บอกหูจักเลยค่ะอันนี้กล้าสาบานได้เลยบอกหูจักบอกหูจักเลยค่ะ
บอกรู้จักเลยบอกรู้จักเลย

โทรไปเนี่ยฮะคุณภูริพัฒน์พยายามโทรไป

เพราะเราก็อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเออ
เผื่อจะมีอะไรที่จะบอกเล่าอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง
นะคะเพื่ออยากจะชี้แจงในมุมของตัวเองนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้กล่าวปราธกฐาในงานงานหนึ่งนะคะ
แล้วก็ได้พูดถึงคดีของบอสอยู่วิทยา
นายกบอกเลยว่าผมไม่โอเค
นายกใช้คำนี้นะคะอันนี้คืองานพลิกฟื้นประเทศไทย

ก็พูดถึงคดีบอสอยู่วิทยาว่าเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ
ท้าทายระบบยุติธรรมและระบบกฎหมายไทย
แล้วก็กระทบต่อความไว้วางใจของประชาชน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอแสดงจุดยืนว่าผมไม่โอเค

ผลักดันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
พร้อมที่จะดำเนินการหลังจากเห็นข้อสรุป
ของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาในชุดของนายวิชามหาคุณ
เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาโดยมีความเป็นอิสระของสังคม
แล้วก็มีองค์ความรู้มีความเป็นกลางด้วย
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอยากจะสร้างความมั่นใจ
ให้กับนานาชาตินะคะให้เกิดความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายไทย
อันไหนผิดบกพร่องก็แก้ไข
กฎหมายมีเป็นแสนคดีนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ไม่ให้เกิดในลักษณะแบบนี้อีก

มันเป็นคดีหนึ่งในอีกหลายแสนหลายล้านคดี

เพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีที่ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ
ไม่โอเคกับหลายเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน

และพร้อมที่จะดำเนินการตามหน้าที่และกฎหมายที่มีอยู่